จริงอันนี้ก็เลือกไม่ได้ไม่รู้แต่น้องเขาน่าจะเลือกได้นะคะ
เลือกทางเดินที่มันดีกว่านี้ไหมดีกว่ามาตีกันแบบนี้
ตีกันทุกวี่ทุกวันโอ้โหอันนี้มาในพื้นที่ย่านจรัญสนิทวงศ์มีดดาบอะไรมาพร้อมไปดูค่ะ
โอ้โห มาจากมอเตอร์ไซค์คนละคันแต่ลง มาทีเดียวแล้วก็กรูกันไปเลยนะ โอ้ยเป็นไงครับพี่ปอ ค่ะ
และเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวจะให้ทีมงานย้อนให้คุณผู้ชมดูอีกทีอาจจะดูไม่ทันค่ะ
อันนี้เป็นกล้องหน้ารถนะคะของคนที่เขาผ่านมาเส้นนั้นคุณผู้ชม ดูนะใส่หมวกกันน็อกมาเต็มใบนะ นี่
มีกลุ่มหนึ่งในนั้นนะคะนี่นี่พกอาวุธใส่กระเป๋ามาเต็มเลย
เอาไปคนละอันคนละอันคนละอัน โอ้โหพี่ยังก็แจกไอติม ควักออกมา
ไม่ใช่นะจ๊ะมาแจกโอ้โหมีดดาบยาวกันแบบนี้
ไปให้ไล่ฟันคนอื่นมันไม่ได้แล้วกล้องหน้ารถเนี่ย
จับภาพไว้ได้หมดเลยกลุ่มนักเรียนอาชีวะกว่ายี่สิบคน
อาวุธนี่พร้อมนะคะมีดดาบยาวมีดพก
ยกพวกไล่ฟันคู่อริตรงปากซอยจอมทองสิบเก้า
เขตจอมทองกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ หลายคนสวมใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ
ปิดบังใบหน้าซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์กันมาเป็นสิบคัน
แล้วคว้าอาวุธกรูเข้าใส่คู่อริค่ะแต่ถามว่าเวลาตำรวจมาเขาอยู่ไหมคะ
ไม่อยู่ค่ะแยกย้ายหนีกันหมด ตำรวจสนบางขุนเทียนมาถึงที่เกิดเหตุ ค่ะ
นักเรียนอาชีวะสองกลุ่มแตกกระเจิงค่ะจากการตรวจสอบพบว่ากลุ่มนักเรียนสองกลุ่มเนี่ย
เขาเป็นนักเรียนพาณิชย์ชื่อดังย่านท่าพระกับเทคโนโลยีนะคะย่านจรัญสนิทวงศ์
ตำรวจจับกุมฝั่งผู้ก่อเหตุที่เป็นนักเรียนเทคโนมาได้ห้าคนและมีรถจักรยานยนต์นะคะ
ห้าเอ่อมีรถจักรยานยนต์สี่คันตรวจค้นเนี่ยคือไม่ได้พบอาวุธ
ก็นำตัวไปทำประวัติและแจ้งผู้ปกครองไม่รู้เอาอาวุธไปทิ้งตรงไหนอย่างที่บอก
เมื่อกี้เพียบเลย นั่นสิทีนี้สอบถามนะคะ
คือพนักงานสอบสวนเบื้องต้นก็แจ้งทีมข่าวเราแบบนี้ว่าตอนนี้มีผู้เสียหายหนึ่งรายนะ
มาแจ้งความแล้วว่าไปถูกกลุ่มอาชีวะกลุ่มนี้ใช้อาวุธเนี่ย
ไปตีรถจักรยานยนต์ของเขาเสียหายพนักงานสอบสวนก็เลยให้ลงบันทึกประจำวัน
เอาไว้เป็นหลักฐานก่อนนะคะเพราะยังไงนะคะ
จะต้องติดตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีมันอุกอาจมากจริง
กลางเมืองกันแบบนี้เลย อืม ค่ะ อะนี่ก็น่าจะเป็นเรื่องของนักเรียนอาชีวะนักเรียนช่างใช่ไหม